เมื่อเศรษฐกิจไม่ดีคนก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสิน
บางคนก็ไม่สามารถจะเข้าสู่การไปกู้เงินจากธนาคารต่างได้

พอไปกู้มาแล้วไม่ได้ใช้เขา
แก๊งเหล่านี้แหละฮะจะส่งคนมาทวงถึงบ้าน
ล่าสุดส่งไปเอาก้อนหินปลาไปทุบทำลายบ้านเขาพังหมดเลย
ดูสภาพสิเอาจริงคุณทัศนัยข่าวแบบนี้นี่ช่วงนี้มาทุกวันเลยนะ โอ้ทุกวันครับนะฮะตราบใดที่คนยังกู้หนี้นอกระบบอยู่แบบนี้แก๊งเงิน
ก็พานักข่าวไปดูดูสิคะเนี่ยกระจกแตกหมดเลยเนี่ย
ร่องรอยความเสียหายเพราะว่ามีผู้ชายสามคน
บุกมาแล้วมาตอนกลางคืนนะครับ
ปลาก้อนหินใส่และหน้าบ้านเขาเป็นกระจกด้วยนะฮะ
ประตูหน้าต่างเป็นกระจกหมดพังเสียหายหมดเลยครับ
แล้วก็มีการเขียนด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายแปะเอาไว้ที่บ้านนะครับ
ผู้เสียหายบอกว่าเมื่อสองเดือนก่อนโอเคยอมรับไปกู้เงินนอกระบบมา
กับในทุนคนหนึ่งกู้เงินเพราะเห็นจากใบปริว
ไปเห็นใบปิวมาวางไว้หน้าบ้านก็เออเราต้องการใช้เงินก็ไปกู้มาห้าพัน
แต่ในเงื่อนไขคือต้องจ่ายเงินดอกเบี้ยนะเป็นดอกเบี้ยนะวันละหนึ่งร้อยบาท
หรืออัตราดอกเบี้ยประมาณร้อยละหกสิบที่ผ่านมาก็จ่ายคืนให้ทุกวัน
ทุกวันสามสี่วันผ่านไปอ้าวไม่สามารถหาเงินมาจ่ายได้
ร้อยหนึ่งก็ไม่มีนะก็เลยไม่ได้จ่ายเขาจนหัวค่ำของวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ถูกกลุ่มชายจัดการสามคนขับรถฟอร์จูเนอร์มาไม่ทราบทะเบียนมาทวงหนี้
แต่เธอให้ลูกชายบอกว่าแม่ไม่อยู่บ้านแก๊งทวงหนี้ก็กลับไป
สุดท้ายย้อนกลับมาครับประมาณสักเที่ยงคืนได้
เอาก้อนหินมาปลามาทุบกระจกแตกหลังจากนั้นก็เลย
พอแก๊งนั้นกลับไปก็เลยไปแจ้งความที่สพน้ำพองเพราะเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยครับ
มึงไปแจ้งตำรวจมึงก็ไปแจ้งเลยกูไม่กลัวหรอก
เพราะว่าตำรวจเก็บเงินกับมึงไปตำรวจก็มาให้กูเหมือนเดิมเขาพูดอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยทำให้พี่ยิ่งกลัวแล้วพี่จะไปให้ใครมาดูแลพี่มาปกป้องพี่
เพราะพี่อันตรายพี่อยู่ใน แล้วกลางคืนด้วยแล้วอันตรายด้วย
พี่ก็อยู่บ้านกับลูกสองคนพี่ก็เลยไม่รู้จะทำยังไง
พอปิดบ้านแล้วนึกว่าเขากลับบ้านแล้วพี่ก็กลับเข้าไปนอน
พอไม่ถึงไม่ถึงชั่วโมงค่ะเขากลับมา เอาก้อนหินมาทุบกระจกบ้านพี่แตกสามบาน
แล้วเขาก็ขึ้นรถไปแบบไวเลยแต่พี่เห็นพี่เห็นข้างหลังว่าเป็นคนนี้
นี่ฮะไม่ใช่แค่คนนี้คนเดียวนะที่โดนพฤติกรรมของแก๊งทวงหนี้โหด
ยังมีชาวบ้านอีกคนนึงน้ำรายนี้เป็นแม่ค้าขายส้มตำ
นี่คนนี้ครับนะฮะบอกว่าโอ๊ยก็คนในหมู่บ้านก็ใช้บริการไปกู้เงินนอกระบบมาเยอะแหละ
เพราะมีพวกในทุนส่งคนมาเสนอให้ไงเอาใบปิวมาแจกเอากู้ได้นะ
ไม่ต้องใช้หลักฐานอะไรนะอย่างนั้นอย่างนี้โอ้ยเข้ามาเป็นสิบบริษัทเลย
รวมเป็นเงินเขาก็กู้มาหลายหมื่นเหมือนกันส่งดอกวันคุณฟังให้ดีนะ
ลายนี้ส่งดอกวันหนึ่งสี่พันสามร้อยบาท โอ้อันนี้คือดอกอย่างเดียวนะคุณ
อกอย่างเดียวแล้วจะไปหาจากไหนซึ่งเงินที่หามาได้จากการค้าขายเขาบอก
จ่ายดอกหมดทุกวัน บางวันก็ไม่ได้มีเงินเหลือติดตัวสักบาท
แต่มีความจำเป็นต้องใช้เงินก็เลยไปกู้เข้ามา
หรือว่ามาทำร้ายทำลายข้าวของแบบนี้
แต่ผมย้ำแบบนี้นะเราไปกู้เงินใครมาเราต้องใช้หนี้เขาเนอะ

ทางตำรวจว่าอย่างไรพันธุ์ตำรวจเอกธนวัฒน์ดีบุญมีณชุมแพร
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่นก็บอกนะครับว่า
หลังรับแจ้งความจากผู้เสียหายก็มีการสอบสวนจนทราบแน่ชัดแล้ว
ว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นใครตอนนี้ให้ชุดสืบสวนสพน้ำพอง
ลงพื้นที่ไปจับตัวแก๊งเงินกู้จับแล้วสองรายนะชื่อนายนัทธวุฒิ
สุขสมหรือว่าในมอสอายุยี่สิบเก้ากับนายเสกสิทธิ์พุทธรักษา
หรือว่าในหนึ่งอายุสี่สิบเอ็ดปีนะฮะก็จับได้ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
เขตเทศบาลนครขอนแก่นเบื้องต้นก็เจอแจ้งข้อหาไป
ร่วมกันบุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืนนี่ภาพผู้เสียหายครับ
แล้วก็ทำให้เสียทรัพย์นะฮะให้ผู้อื่นกู้เงินโดยเรียกเก็บดอกเบี้ย
เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดและทวงถามหนี้โดยใช้ความรุนแรงนะครับ
จับได้แล้วสองนะครับ อืมโอ้พอเห็น